คุณผู้ชมครับเทรนด์กีฬาตอนนี้แนวสตรีทหน่อยกำลังมาแรงมาก
ก็คือสเก็ตบอร์ดไม่รู้ว่าพี่อุ๋ยพี่เบิร์ตจะเล่นเป็นหรือเปล่า
ผมเล่นไม่เป็นหรอกนะกลัวจะล้ม นอกจากคนจะชอบแล้ว เหมือนกัน
เจ้าสุนัขตัวนี้ มันชอบเหมือนกัน และเล่นพริ้วมาก ค่ะ โอ้
อะไปดูเลยนะฮะว่ามันพลิ้วขนาดไหนครับ นี่มาแล้ว นี่ อ่า เออ เออ
อเป็นเรานี่ล้มนะ งานนี้นะ มีอายสุนัขกะละ ค่ะ ต้องไปหัดแล้วอะ
ต้องไปหัดก่อนนะ เออดูสิเก่ง มาก เออ ขอ ค่าอาหารด้วย
มีกระบอกอยู่ด้านหน้าสเก็ตบอร์ดเออมันเล่นเป็นเนอะ
เจ้าตัวนี้เขาชื่อว่าเจ้าโควิดนะเออเจ้าของเขาตั้งให้
นะฮะเป็นตัวเมียครับแสนรู้มากอายุเก้าเดือนครับ
โชว์ลีลาการเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่หน้าวัดพระธาตุพนม
วรมหาวิหารอยู่นครพนมนู่นแหละครับ
นักท่องเที่ยวไปเห็นแล้วก็ต้องชื่นชอบสร้างรอยยิ้มให้กับคนที่ไปดูมันนะ
เจ้าของพี่ออดดี้ครับหรือว่าคุณสุวิทย์เจ้าของเจ้าโควิดบอกว่า
หมาตัวนี้มันเชื่องแสนรู้ชอบเล่นกับเจ้าของมากฝึกง่าย
บวกกับตัวเองก็ชื่นชอบกีฬาทุกประเภทก็เลยฝึกมันนะฮะคือเจ้าของชอบทั้งมวยว่ายน้ำสเก็ตบอร์ดเล่นหมด
ก็เลยฝึกเจ้าโควิดให้เล่นสเก็ตบอร์ดด้วยตั้งแต่มันตัวเล็กเลย
มันมีความสามารถในการเล่นได้ค่อนข้างจะคล่องเหมือนกัน
แล้วก็สามารถโชว์ลีลาผ่านผลกระโดดข้ามรถจักรยานยนต์ไปลงสเก็ตบอร์ดได้ด้วย
เป็นความสามารถพิเศษของเจ้าโควิดนะครับ
ที่นำเจ้าโควิดไปโชว์อยู่หน้าวัดพระธาตุพนมเนี่ยต้องการเอาใจคนรักสุนัข
แล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนกับนักท่องเที่ยวไม่ได้คาดหวังว่าจะเอามันมาหากินอะไรนะครับ
ส่วนใครอยากจะให้รางวัลมันก็สามารถที่จะบริจาคบริจาคเป็นค่าอาหารได้แล้วแต่ศรัทธานะ
เพราะว่าเป็นอาหารที่ให้พลังงานออกแรงในการเล่นกีฬาได้ค่อนข้างดีนะครับ
เป็นบรรยากาศเอามาให้ได้ดูกันนะฮะตอนนี้เรื่องของสเก็ตบอร์ดกำลังฮิตมากเลย

ล้มแล้วอายเด็กอายสุนัขมันนะ